มาดูเหตุการณ์คนฆ่าตัวตายค่ะช่วงนี้เราอ่านข่าวฆ่าตัวตายบ่อย
รอบนี้เกิดขึ้นกับคุณตาอายุ หกสิบห้า ปีเนี่ยนะคะเป็นผู้ป่วยติดเตียง
ติดเตียงมานานเป็นสิบปีแล้ว ตัดสินใจเอามีดปอกผลไม้ปักคาอกเลยค่ะครับ
แล้วพี่สาวบอกว่าน้องชายเคยบ่นว่าอยากตายอยู่บ่อย
เพราะว่าน้องชายบอกว่าไม่อยากเป็นภาระใคร
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ย
ตำรวจสพรัฐนาธิเบสเขาได้รับแจ้งค่ะว่ามีผู้ป่วยติดเตียงเนี่ย
ใช้มีดปักคาอกฆ่าตัวตายอยู่ที่บ้านพักเลยอยู่ในซอยทานสำริด สิบเก้าทับห้า
ที่ตำบลท่าทรายอำเภอเมืองนนทบุรีพอไปถึงบ้านพักหลังนี้ค่ะ
ก็ไปพร้อมกับแพทย์สถาบันนิติวิทยาศาสตร์มูลนิธิร่วมกตัญญู
บ้านก็เป็นบ้านปูนชั้นเดียวนะคะไปเจอศพของนายสมชายมงคลสระ
อายุหกสิบห้าปีเป็นผู้ป่วยติดเตียงค่ะแล้วสภาพตอนที่ไปเจอเนี่ย
มีดปอกผลไม้ปักคาอก เบื้องต้นก็คาดว่าเสียชีวิตมาแล้ว หกถึงเจ็ด ชั่วโมง
แต่ก็ไม่ได้เจอร่องรอยการต่อสู้ผู้หญิงคนเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคือ
นางดวงฤทัยช่างปั้นเป็นพี่สาวผู้ตายอายุเจ็ดสิบปีนะคะ
ก็บอกว่าน้องชายเคยทำงานอยู่กระทรวงอุตสาหกรรม
ป่วยติดเตียงมาสิบปีแล้วพี่สาวเนี่ยเป็นคนคอยดูแลน้องชายตลอด
เพราะว่าบ้านก็อยู่ติดติดกันนะคะ พี่สาวเล่าว่าทุกวันตอนตีสี่ครึ่งเนี่ยจะมาเช็ดตัวให้น้องชาย
หาข้าวหาอะไรให้กินพอมาวันนี้พี่สาวก็เรียกทักเหมือนเดิม
แต่ไม่มีเสียงน้องชายตอบกลับมาพี่สาวก็เอกใจค่ะ
พี่สาวบอกว่าเข่าสุดเลยรีบกลับบ้านโทรหาญาติ
แล้วก็แจ้งให้เจ้าหน้าที่ได้ทราบ
พี่สาวให้ข้อมูลด้วยนะคะว่าน้องชายเนี่ยเคยบ่นกับพี่สาวบ่อย
ว่าอยากตายแล้วไม่อยากเป็นภาระของใคร
แล้วก็ไม่คิดไงว่าน้องชายจะทำแบบนี้จริงๆค่ะ
เมื่อเช้าไม่ไม่หือแล้วเห็นแขนจะตกลงมาข้างเตียงเนี่ย
จะกลับกับแขนกระตกข้างเตียงนี้ เป็นไรวะ
ก็เปิดประตูเข้าไปเฮ้ยเห็นมีดอยู่ตรงหน้าอกตรงสะดือเนี่ย
ว้ายไม่ไหวแล้วใจจะขาดวิ่งกลับบ้าน วิ่งกลับบ้าน
แต่พูดบ่อยว่าอยากตาย ไปหาหมอก็ไม่หาย
พระบอกไปไหมไม่ไปไปหาก็ไม่หายไม่ไปอยากตาย
อยากตายพูดแต่อย่างนี้อย่างเดียวแต่ไม่พูดว่าจะฆ่าตัวตายนะ แล้วมีดนั้นน่ะจริงๆก็วางอยู่แถวๆเตียงของผู้ตายอะค่ะมาใช้ในการก่อเหตุนะคะทีนี้เจ้าหน้าที่มูลนิธิก็ได้นำศพส่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เพื่อผ่าชันสูตรแล้วก็ให้ญาตินำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปแสดงความเสียใจด้วยนะคะ ครับ